รถพ่วงสิบแปดล้อใหญ่ไหม ใหญ่ดิ
บรรทุกน้ำมันหนักไหม หลับในแต่ หนักสิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่สิ่งที่จะให้ดูนอกจากสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้คือ
คำว่าแคล้วคลาด
โอ้โหเป็นไงหมายถึงคันขาวใช่ไหมแคล้วน้ำแข็งว่าเห็นอยู่แล้วล่ะ
น่าจะมองกระจกหลังแล้วเห็นไหมเลยรีบเขยิบออกมาน่ะ
จังหวะเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหรือไม่เห็น
แต่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหกวาดมาสามสี่คันเนอะ
พี่เบิร์ตดูตำแหน่งถ้าเกิดยังอยู่
ถ้ายังอยู่โดนก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ
ที่จอดตรงนั้นกวาดหมดอะนะฮะกวาดหมดคุณผู้ชม
แต่รถเก๋งสีขาวเนี่ยค่อยถอยถอยออกตั้งลำ
แล้วเดินหน้ารอดครับ
ถ้าโดนเข้าไปผมไม่ได้แช่งพี่นะถังแข็งกระดอมคุณผู้ชม
ถ้าเมื่อกี้ถ้าโดนน่ะ อืมไม่ได้แช่งแต่ไม่เหลือจริงอะ ไม่เหลือ จริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายสินค้ามือสองริมถนนนะครับ
ที่ตัวเมืองอุดรธานีบ่ายสองสิบสามมิถุนายน
สอบสวนทราบว่าคนขับรถบรรทุกพ่วงกินยารักษาอาการมานะครับ
แล้วมาขับรถแล้ววูบหลับในด้วยนะครับ
นี่แหละเกิดอุบัติเหตุขึ้นเคราะห์ดีไม่มีใคร
โอ้โหเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยนะ
แต่มีรถเนี่ยที่เสียหายครับคุณผู้ชมฮะแคล้วคลาดนะ